บุรีรำครับผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบสามปีก็มีประวัติ

เส้นเรื่องมันไปขอตังค์ซื้อเหล้าอีกแล้ว
แล้วไปขอจากยายอายุแปดสิบเอ็ดก็แกไม่มีตังค์อะ แกไม่
มีตังค์อะคนนี้เขาโมโหครับเอาอะไรบ้างเอาค้อนเอาเสียม
ไล่ตีคุณยายจนบาดเจ็บไปทั้งตัวจนน่วมครับ
ตำรวจตามจับได้นะครับเมาแอนี่ดูสภาพคุณยายก่อน
แล้วบอกว่าฤทธิ์เยอะนะ
ตำรวจจะจับผมเหรอรู้ได้ยังไงว่าผมทำ
ไปหาภาพวงจรปิดมาก่อน
นี่คือสภาพของคุณยายจันทร์วังดงนะครับ
อายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วดูแผลท่านสิครับ
นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลครับตามตัวท่านเนี่ยมีแต่แผลฟกช้ำ
มีบาดแผลที่บริเวณแขนซ้ายหมอเย็บสิบเข็มนะครับ
คนแก่โดนเย็บสิบเข็มนะครับคุณผู้ชมลองคิดดูแปดสิบเอ็ดอะ ครับ
สาเหตุที่บาดเจ็บแบบนี้เพราะว่าถูกนายสุวิทย์
ปิวตะคุอายุสี่สิบสามปีเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยมาทำร้ายร่างกาย
ยายจันเล่าได้เล่าบอกว่าระหว่างนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะ
วิทย์มันก็เดินมามาขอเงินไปซื้อเหล้า
แต่ยายไม่มีตังค์ก็บอกว่าไม่มีไม่ให้เพราะว่าไม่มี
สุวิทย์ไม่พอใจแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวออกมาครับ
จากนั้นก็เอามีดมาฟันเขียงในครัวจนพัง
เขียงยังพังยายเห็นท่าไม่ดีแล้วรีบเดินหนีไปบ้านน้องสาวห่างกันแค่ร้อยเมตรฮะ
ไม่ลดละตามมาถือไม้ไล่ตามหลังมาจะเอาเรื่องให้ได้ก่อนที่ท่านจะมาถึงบ้านน้องสาวสุวิทย์ใช้ไม้ใช้ค้อน
ทุบยายหลายครั้งจนล้มลงฮะโอ้ปาดน้ำตายายเอ้ยเจ็บแทนเลย
เมื่อน้องสาวเห็นเหตุการณ์ก็ถือเสียมมาก็จะมาช่วยยาย
แต่สุวิทย์แย่งได้เอาล่ะสิคุณผู้ชมอะไรจะเกิดขึ้น
สุวิทย์เอาเสียมแทงมาที่ท้องดีนะครั้งแรกนะ
คมเสียมมันไปโดนผ้าถุงนะครับสุวิทย์แทงซ้ำอีก
คราวนี้โดนแขนซ้ายเป็นแผลเลยแล้วนายสุวิทย์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสภบ้านด่านจังหวัดบุรีรำครับ
ติดตามจับกลุ่มนายสุวิทย์ได้ขณะหลบหนี
จึงไปคุมตัวมาสอบที่โรงพักนะครับ
นายสุวิทย์ยังอยู่ในอาการมืนเมาแล้วบอกว่าไม่ได้ทำ
ผมไม่ได้ทำยายอย่ามาให้ผมรับสารภาพ
คุณตำรวจคุณไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดมาก่อน
ให้เห็นตอนที่ผมเนี่ยทำร้ายจริงก่อนนะถ้าไม่มีวงจรปิดมายืนยันนะ
ก็จะไม่สารภาพฮะเขาบอกแบบนั้นครับ
ใช่ไหม ต้องใช้เหตุการณ์ก่อนผมถึงจะบอกว่าโอ้ผมตีจริงๆ
ต้องเปิดต้องเปิดต้องเปิดตอนให้ให้ผมดูก่อนครับ อ๋อ

เปิดกล้องให้ดูก่อนว่าว่าผมตีจริงหรือไม่

หัวหมอไงหัวหมอไง
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาเมาแล้วขับครับ
ส่วนข้อหาอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอใบรับรองแพทย์ดูก่อนว่า
คุณยายสาหัสระดับไหนก็จะได้แจ้งข้อหาได้ถูก

ตาซ้ายเขาบอดนะดูภาพเนี่ยฮะ

สี่ปีที่แล้วทำร้ายแม่ก๊อฟคุณผู้ชมฮะ
ครั้งนั้นทำร้ายแม่แม่ป้องกันตัวเอามีดป้องกันตัวไปถูกตาซ้ายของเขา
ตาเขาบอดมาจนถึงทุกวันนี้
ไม่รู้นะใครเชื่อไม่เชื่อหรือยังไงนะ
แต่ผมว่าอันนี้เพราะทำแม่

นะฮะ ขอตังค์ซื้อเหล้าไม่มีให้เป็นแบบนี้อีกแล้ว